เมื่อวานนี้ก็มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นหลายคนครับคุณผู้ชม
แล้วผู้หญิงคนนี้จะไม่ให้เป็นเศรษฐีได้ไง
ก็เลยฝันถึงมีคนมาบอกเลข
มีคนมาขายลอตเตอรี่ให้ถึงบ้านเธอก็ซื้อสิ
แล้วบอกตรง สองใบอะพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งรับไปเลยสิบสองล้านครับ

เป็นโรงพักกันธราลักษณ์ครับที่ จังหวัดศรีสะเกษ
คุณวะกุลทิพย์บุญปัญญาอายุ ยี่สิบสาม ปี
ก็พาครอบครัวไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานครับ
เขาก็ซื้อลอตเตอรี่สองหกศูนย์สี่ห้าสามครับ

เธอฝันมีคนมาบอกเลข๕๓
ก็นึกว่าคงหวังแค่เลขท้ายสองตัวแล้วกัน
ก็เลยไปหาซื้อเลขลอตเตอรี่ครับ

แต่สุดท้ายมีแม่ค้ามาขายให้ถึงหน้าบ้าน
ไม่ซื้อได้ไงเธอก็ซื้อสิ
ยังไม่ทันได้จ่ายเงินเขาด้วยซ้ำ
และเมื่อผลสลากินแบ่งออกมา
แล้วรู้ ว่าเอ้า ไม่ใช่แค่ เลขท้ายสองตัวแล้วล่ะ อ่า เลข ห้าสามนี่เฮาได้ มาแต่ไส

ดีใจตกใจทำอะไรไม่ถูกครับ

พวกเราจะต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
นี่แหละก็เลยพาครอบครัวยกขโยงกันไป

ไปที่กาญจนบุรีต่อเลยครับ

ก็ไปที่โรงพักสังขลาบุรีเหมือนกัน

ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่จากแผงขาย

นี่จะเป็นเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์ซะแล้ว

รู้เลยนะว่าแปลว่าที่ซื้อมาเนี่ยเป็นยังไง
งวดหน้าเนี่ยน่าจะถูกบ้างนะ